จัดเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวบ้างเอาไหมล่ะ

ร้านนี้นะครับบอกเลยว่าต้องลองมาทานดูสักครั้งนะครับ
เจอแล้วเนี่ยนะไว้ใจได้ร้านนี้ไม่ใส่ผงชูรส

ขายมานานแล้วนะเขาบอกว่าความหอมอร่อยของที่นี่เป็นตำนานจริง

นำสูตรทุกอย่างมาจากอายุทยานั่นแหละฮะ

ทางร้านก็นำซุปเนี่ยเป็นน้ำซุปไก่ล้วนเลยนะ

อยากให้ดูไก่ฉีกเขา
นี่อย่างนี้อย่าง
ใช่แล้วล่ะครับแล้วถ้าอยากจะกินเป็นแบบน่องไก่ ชิ้นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เอาไหมถามว่าเอาไหม เนี่ยครับ แล้วไปรู้จักกับเจ้าของร้านหนุ่ม หนุ่มไฟแรง เขา เอาสิ
รือเปล่าใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วครับก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาจาก
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเท่านั้นนะครับ แล้วก็ความอร่อยเนี้ยครับผมมั่นใจว่ามันจะเป็นรสชาติ
ชื่อดังอยู่แล้วแต่ ถ้าที่อำเภอที่นั่นน่ะที่น้องเขาพูดมาน่ะเอ้ยก็จะเป็นแบบต้มยำแบบนี้นะครับ ต้องบอกเลยนะว่าว้าวว้าวว้าวจริงๆ แล้วคุณดูสิ พริก ถั่วลิสง โอ้โห นะเนี่ย ต้มยำที่มันเป็นน้ำแบบเข้มข้นแบบ ใช่ อ่า สุดๆเลย โอ้ ย ถั่ว น้ำซุปน้ำซุป อืม
แล้วดูบะหมี่เขา น่ากินน่าทานมีให้เลือกหมดอะต้มยำ บะหมี่เส้นแบน
เป็นเอกลักษณ์เลยนะเนี่ยฮะข้าวมัน
ไก่แบบนี้เขาก็น่ากินน่าทาน แล้วเป็น ข้าวแบบ ไก่ไก่ ตุ๋นน่ะน่องไก่ตุ๋นอย่างนั้นน่ะ คือคุณแค่เอาตะเกียบคีบๆจิ้มๆลงไป หลุดออกมาแล้ว จริงๆครับ อ๋อ อุ๊ยมีไก่ ตุ๋น ไก่ ไก่อบอาหลุดเลย ใช่ไหม?

ผมยอมรับผมแก่

สมัยก่อนไปร้านน้ำพุ โอ้โห

ไม่ต้องไปกินไกลนะคนกรุงเทพก็สามารถได้